ส่วนเมื่อวานนี้นะคะที่นครนายกตำรวจบอกว่า

ตำรวจประมาณยี่สิบนายไปตามจับ
นายคนหนึ่งชื่อว่าเบ้นในเบ้นน่ะ
เขาไปก่อเหตุไล่ยิงพี่สะใภ้ สองวันผ่านมาแล้วนะเห็นหน้าพี่สะใภ้ไม่ได้เลยเอะอะควักปืนจะมา ข่มขู่เขาพี่สะใภ้ก็เลยไปแจ้งความนะคะหลังจากนั้นตำรวจไปตามตัวเขาแล้วไปเจอช่วงที่นั่งดื่มเบียร์อยู่ อยู่ที่ร้านขายของชำแถวบ้านนะคะตำรวจก็พยายามจะเข้าไปแบบนี้นะแต่ก็ต้องบัอ๋อเอออืมงๆไว้ด้วยเพราะว่าเขามีปืนเนี่ยค่ะมันจะเป็นอันตรายเนี่ย

เมื่อวานนี้ตำรวจสพดงละครค่ะส่วนที่กำลังกับตำรวจสพนครนายก
ปิดล้อมตลาดดงละครบนถนนสายรังสิตนครนายก
ช่วงแยกเข้าสถานีอนามัยตำบลนงละครนะคะ
สกัดจับนายสุรชัยมิ่งขวัญหรือว่าเบ้นอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
บริเวณทางเข้าอนามัย
ตำรวจพูดเกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัว
แต่เงียบคือไม่รู้ว่าจะเข้ามอบตัวหรือไม่ยอม

และเมื่อในเบ้นเห็นตำรวจชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ทิ้งขวดเบียร์ทิ้งรถจักรยานยนต์
วิ่งหนีไปหลังตลาดอย่างไร้ร่องรอยท่ามกลางความแตกตื่น
ตกใจของชาวบ้านตลาดคนก็เยอะนะคะ
นางสาวสิริพรวงพระจันทร์คนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ในเบ้นเนี่ยครั้งแรกน่ะสวมหมวกไอ้โม่งแล้วก็เดินมาซื้อเบียร์ร้านเธอ
นอกจากนั้นสั่งลูกชิ้นไปกินแล้วก็เข้าไปนั่ง
จะมาสั่งโรตีจังหวะนั่นแหละพูดคำนึงขึ้นมาว่าบัง
ยังไม่ทันได้พูดประโยคต่อเลยค่ะผู้ก่อเหตุโผล่ออกมา
แล้วก็ด่าทอชักปืนออกมาลักษณะข่มขู่
มขู่พี่สะพ้ายเสร็จแล้วกลับไปนั่งดื่มเบียร์ต่อ

กระโดดวิ่งหนีไปฟังเสียงเจ้าของร้าน
แต่เขาใจเย็นนะเขาก็มาซื้อเบียร์
แล้วก็ไปนั่งไปยืนกินแล้วก็สั่งลูกชิ้น

แล้วทีนี้เขาก็ไม่นั่งรอหน้าร้านนะเขาก็เอาเก้าอี้ไปรอข้างในร้าน
ตรงรถตู้พี่เตยอะแล้วทีนี้ ที่ว่ารถตำรวจมาจอดปุ๊บอะ
แต่ไหวพลิบเขาไวมากเลยนะเขาก็กระโดดจากเก้าอี้ไปข้างหลัง
แต่ข้างหลังหนูไม่แน่ใจมันมีทั้งคลองมีทั้งกำแพง
แต่ร้านค้าเนี่ยเขาบอกว่ามันกระโดดกำแพงไปแล้ว
หลังจากที่เบ้นหลบหนีไปทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้หนึ่งคัน
ตำรวจก็เอารถจักรยานยนต์ไปตรวจสอบไปเจอกระเป๋าสะพายค่ะ
วางอยู่ที่หน้าตระก้าหน้ารถตรวจสอบภายในมีแม่กุญแจมีคัตเตอร์มีไฟแช็ค
มีลูกโม่ปืนแก๊ปมีเศษเหรียญมีระเบิดลูกบอล
มีอุปกรณ์การเสพยาและยาบ้าหนึ่งเม็ดพร้อมบัตรประชาชน
ระบุชื่อของเขาแหละนายสุรชัยมิ่งขวัญ
ส่วนสาเหตุที่ตำรวจต้องไล่ล่าจับกลุ่ม
ก็เพราะว่านางสาวนิสาชนสังขะเป็นพี่สะพ้าย
พี่สะพ้ายแจ้งความว่าเบ้นเนี่ยเป็นน้องเขย
ไล่ยิงมาสองวันติดติดแล้วกลัวจะโดนฆ่า
ก็เลยแจ้งความไว้เพื่อความปลอดภัย
พี่สะพ้ายบอกว่าสองกันยายน

และหายไปตั้งสี่ชั่วโมง
ด้วยความเป็นแม่ไม่เห็นกลับบ้านสักที

เอาหลานมาส่งหน่อยสิทำไมไปนานจัง
พอเบ้นพาลูกมาส่งที่บ้านไม่พอใจค่ะ

ชักปืนยิงขึ้นฟ้าที่หน้าบ้านเลยหลายครั้ง

คาดว่าก่อนหน้านี้เคยห้ามเบ้น

แล้วเมื่อวานนี้ตัวเองกับน้องชายไปซื้อโรตี

แต่คาดว่าเบ้นสะกดรอยตามมา

ก็ขี่รถตามแล้วก็ยิงปืนใส่ด้วย
แต่เธอบอกว่าดีนะกระสุนไม่โดน

สุดที่โดนวันนี้โดนเหตุการณ์ยังไงครับ เนี่ยค่ะ หนูเอาบ้านหนูอยู่ที่ดงละครตรงนี้ หนูก็จะเอาเด็กสองคนนี้กลับไปส่งไว้กับยายของหนู เพื่อที่ว่าหนูจะเวลามีอะไรหนูตัวคนเดียวจะได้หนีได้ น้องผู้ชายเขาจะลงไปซื้อโรตี พอน้องเขาลงไปซื้อโรตีอะ มันก็มาอยู่ข้างหลังรถรถยนต์หนูแล้ว
มันบอกว่ามึงแจ้งตำรวจจับกูเหรออะไรอย่างเงี้ยน้องก็ตกกระใจขึ้นรถมาคือดักทำท่าฟักปืนแล้วแต่ปืนอะยังไม่ยังไม่เห็นดีแต่คือฟักแล้วอะค่ะ
แต่ว่ารถสิบล้ออะมันตัดหน้าวึบไป ล่าสุดทีมข่าวของเราเช็คข้อมูลไปเมื่อช่วงสายๆนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเบ้นเนี่ยติดต่อเข้ามาแล้วนะ
เนี่ยเบ้นคนนี้นะคะบอกจะขอเข้ามอบตัวนะ
แต่พอเช็คถึงตอนนี้นะคะประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมา
เอาล่าสุดที่ทีมข่าวเราเช็คไปกับตำรวจสภดงละคร เบ้นยังไม่มามอบตัวเลยค่ะ
เอาตำรวจบอกว่าก็ถ้าแจ้งมาอย่างนี้แล้วนะคะและถ้าไม่เข้ามามอบตัวก็จะออกหมายจับค่ะ